พูดถึงธรรมชาติก็ต้องนึกถึงสวนนงนุษย์พัทยาล่ะ
จากสวนสวยแล้วก็ยังมีช้าง
ที่ตอนนี้เรียกว่าจะทำสถิติโลกเป็นปางช้างลูกดกที่สุด
เพราะว่าปีนี้นี่นะคะมีช้างที่ตกลูกออกมาใหม่เนี่ยตัวที่สิบเอ็ดแล้วค่ะคุณค่ะ
มาแล้วแป๊นมาแล้วนะคะ

ซึ่งตัวล่าสุดเนี่ยก็คือพลายเคียงดาวเป็นสมาชิกเชือกที่แปดสิบ
ของปางช้างสวนนงนุษย์พัทยาล่ะค่ะ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ตกลูกมาเป็นตัวที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ
แล้วก็พอมีสมาชิกใหม่แบบนี้ก็มีพิธีรับขวัญช้างล่ะค่ะ
ก็ต้องออกมาเต้นมาเต้นกันนั่นแหละ

ส่วนพิธีทางสงฆ์เนี่ยเพื่อความสิริมงคลก็ได้
นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษตำบลบางเสร่
เจิมหน้าผากประพรมน้ำมนต์ลั่นคล้องกลองชัย
เรียกว่าจัดขบวนอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียว
ซึ่งท่านผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยานายกัมพลตันสัจจาบอกว่า
ดูแลสมาชิกช้างทุกเชือกเป็นอย่างดี
ให้ตรวจสุขภาพตามมาตรฐานการจัดการปางช้าง
ก็เลยทำให้ช้างทุกเชือกเนี่ยอารมณ์ดีมีความสุขเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ไม่ใช่แค่พลายเคียงดาวนะ
ตอนนี้มีแม่ช้างที่ตั้งท้องอยู่อีกหลายเชือกเลย
ก็คาดว่าแต่ละปีจะมีช้างเพิ่มขึ้นกว่าสิบเชือก
แล้วก็หวังว่าจะสร้างสถิติโลกเป็นปางช้างที่ลูกดกที่สุดในโลก
ในรอบปีด้วยเดี๋ยวเรามารุ้นแล้วก็มาแสดงความยินดีกันต่อไปด้วยนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะช่วยกันอนุรักษ์ช้างเอาไว้